ชาวบ้านเขาบอกว่าที่นี่พบไม้กลายเป็นหิน
แล้วเขาเชื่อกันว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยนะ
มันเป็นไม้ที่เป็นไม้ตะเคียนดึกดำบันด้วย
และมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเกิดขึ้นจ้า
ฮือฮากันไปเลยคุณผู้ชม
มีชาวบ้านจำนวนมากพากันนำดอกไม้ถูกเทียน
ยกขันห้าไปกราบไหว้ท่อนไม้กลายเป็นหินนี่แหละ
หรือที่เขาเรียกกันว่าฟอสซิล
อยู่ภายในบริเวณวัดศรีสะเกด
หมู่สิบตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
ท่อนไม้ไม้กลายเป็นหินเนี่ย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
มันไม่ได้มีแค่ท่อนเดียวคุณเห็นไหม

แล้วก็มีหลากหลายไซส์ด้วยหลากหลายขนาดด้วย
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าเป็นไม้ตะเคียนดึกดำบัน
แล้วก็ยังเป็นไม้ที่มีเทพเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ด้วยนะ
ถ้าหากใครมากราบไหว้มาบูชาไม้กลายเป็นหินก็

ล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาบเข้ามาในชีวิต

ชาวบ้านเขาเล่ามานะว่าความเชื่อของเขาเป็นแบบนี้
พอได้ยินได้ฟังกันแบบนั้นก็เลยทำให้ชาวบ้านพากันนำเครื่องเส้นไหว้
นำผ่าแพร่เจ็ดสีมาทำพิธีบวงสวงถวาย
พร้อมกับอธิษฐานโอ้โหขอโชคขอลาภกันสิคะช่วงนี้ ทางหลวงพ่อมูลเจ้าอาวาสนะคะก็ได้มีการทำพิธีบวงสรวงมีพราหมณ์หรือว่าเท้ากระจ้ำประจำหมู่บ้านมาเป็นตัวแทนอัญเชิญ อ่าฮะ

ท่อนไม้ตะเคียนหินนี้ด้วย

จากไม้กลายเป็นหินนี้ไปดูอีกหนึ่งที่ ที่ไหน
เรือลำนี้ไปดูค่ะ เฮ้ย
เรือลำนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ฮอตฮิตมาก
ฮอตฮิตสุดเพราะว่าเหล่าบรรดาคนมีความเชื่อเนี่ยนะ
คนที่ชอบเสี่ยงดวงเนี่ยนะเขามาที่นี่กันเยอะ
นี่ก็คือเรือไม้สักทองหรือเรือเก๋งจีน

ขนสินค้าเขาเรียกว่าเรือเก่งจีน
ตั้งอยู่ภายในวัดโพธารามหมู่ห้าตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท อืม
เรือลำนี้นะคะเป็นเรือโบราณที่มีอายุเป็นร้อยปีเลย
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าเรือลำนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่แหละ
ว่ากันว่าใครที่มากราบไหว้เรือเก่งจีนลำนี้นะ
มักจะได้พรสมหวังกลับไปดั่งใจคิดโดยเฉพาะเรื่องของการขอโชค
เพราะว่ามีคนเคยได้โชคไปแล้วจริงมันก็มีเรื่องเล่าเนี่ยคุณผู้ชมลองไปอ่านกันดูได้
คือเรือต่างก็เขาก็เชื่อว่ามีแม่ย่านางคอยปกปักรักษากันอยู่
หลังจากที่ชาวบ้านเขาเคยได้โชคได้ลาบเนี่ยเขาเล่ากันปากต่อปาก
ก็ยิ่งเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของเรือเก๋งจีนลำนี้
เมื่อมาถึงวันใกล้แห่งการเสี่ยงโชคแบบนี้
ก็จะมีคนนิยมไปกราบไหว้ไปขอพรกันเยอะมากขึ้น
ก็เลยเนี่ยทำให้เรือแห่งเนี้ยเรือลำนี้เป็นเรือที่ชาวบ้านเนี่ยมากันเยอะมากในช่วงนี้ถือว่าฮอตฮิตมากนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะคุณผู้ชมเรามองอีกแง่มุมหนึ่งนะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ
ถ้ามองอีกแง่มุมนะว่านานทีเราจะได้เห็นเรือขนสินค้าในสมัยโบราณที่มีอายุร้อยปีแล้วมีความสมบูรณ์ขนาดนี้
แต่ว่าเรามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะว่าเข้าไปขอพรเขามีความเชื่อยังไงบ้างในแต่ละสถานที่
ไม่ได้หมายความว่าคุณไปแล้วขอโชคขอลาบคุณจะรวยทุกคน

ปากน้องตองนะคะไม่รวยทุกคนนะคะ
ได้ฮะโดยทุกคนเป็นไปไม่ได้
ดูปากน้องตองนะคะเป็นความเชื่อนะคะ
รวยทุกคนแล้วก็กองสลากเจ๊งกันพอดี